เดี๋ยวจะพาไปหิวแล้วกันนะถ้าใครยังไม่ได้กินข้าวช่วงนี้
หิวกับความหล่อความล่ำ
อย่าเพิ่งคิดไปไกลดิฉันไม่ได้ทะลึ่งจริง
ไม่มีการโชว์หุ่นไม่มีการซิกแพคนะจ๊ะ
เพราะว่าอะไรจะพาไปดูนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงแต่ละคนเนี่ยเป็นเชฟระดับฝีมือขั้นเทพไปเลย
เออมาดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะการันตีมาแล้วจ้ะ
หนุ่มหล่อคนแรกที่เราจะชิม ไม่ใช่ไม่ใช่โทษโทษโทษ
อยากจะพาไปชิมอาหารของเขาก็คืออาหารของอาเล็กนี่แหละค่ะ
เชื่อว่าหลายคนไปติดตามไลฟ์สไตล์เรื่องอาหารของหนุ่มอเล็กธิรเดชนะ
ก็คงจะรู้สึกว่าอ้อหิวตลอดเลย
อเล็กเนี่ยนอกจากจะเป็นนุ่มนักชิมแล้วนะคะตลอดกินอาหารทุกรูปแบบแล้ว
หลายครั้งค่ะเราได้เห็นการจับตะหลิวเคาะกระทะของเจ้าตัวด้วยนะ
ในรายการที่แบบว่ามีทำร่วมกับแขกรับเชิญ
ก็บอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชม
จะเป็นเนื้อย่างจะเป็นราเมงหรือว่าจะเป็นอาหารฝั่งตะวันตก
แหมอเล็กของเราจัดได้หมดเลยจ้

ไม่ใช่ว่าเจียวไข่ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะอันนี้ชุดใหญ่นะ
อันนี้ชุดใหญ่เครื่องเทศมาเต็ม
เขาปรุงได้หมดนะคะแถมสีสันหน้าตาเนี่ยบอกเลยนะ very good
น่ารับทานมากค่ะไม่ต่างไปจากแบบเชฟชื่อดังไปเลย
ส่วนเรื่องรสชาติอาหารนั้นหายห่วงเลยนะ
เพราะว่าการันตีจากใครรู้ไหมจากเพื่อนสนิทเพื่อนซีแล้วก็หวานใจ
น้องโบเมลดามาแล้วเต็มสิบ สิบ สิบไม่หักสักคะแนนเลยจ้า

ใช่ คือต้องบอกว่าร่อยแรงนะจ๊ะ ตอนที่ฉันนั่งดูเขาแข่งขันในรายการนี้หิวตลอดเวลาเลยอะแต่ละเมนูที่หนุ่มปอเขาจัดมานี่โอ้โหดูจัดจ้านน่ารับประทานมากเวอร์
หนุ่มคนนี้เนี่ยนะเขาถนัดอาหารไทยแกงใต้แกงกะทิอะไรแบบนี้น่าจะอร่อยจังหู้นะคุณผู้ชมนะและหลังจากคว้าแชมป์มาครองแล้วหนุ่มปอก็ขอสานฝันตัวเองที่รักการทำอาหารนี่แหละเปิดรอบให้หลายๆคนเข้ามาชิมฝีมือเชฟปออยู่เรื่อยๆ
เห็นแบบนี้บอกเลยนะคะว่าอาหารที่ว่าอร่อยแล้วพอเจอเชฟหน้าหล่อแบบนี้อารมณ์ดีแบบปออนบมาเสิร์ฟตรงหน้าเรียกว่าเป็นมื้อพิเศษที่แท้ทรูของจริงนะคะ
บอกเลยถ้าไปได้ทานอาหารกับคุณปอข้าวเปล่าก็อร่อย
ก็แค่เตรียมข้าวเปล่าจากบ้านไปแล้วก็ไปนั่งมองหน้าคุณปอก็แซ่บแล้ว
ถึงจะไม่ได้แชมป์แต่ก็พิสูจน์ฝีมือผ่านรายการแบบโอ้โหเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเรื่องอาหารธันวาเนี่ยไม่เป็นรองใครเหมือนกัน
หนุ่มธันวานี่ใจรักเรื่องครอบครัวมานานแล้วนะ
สนใจถึงขนาดว่าไปเข้าเรียนจริงจัง
เคยทำร้านอาหารของตัวเองก็ผ่านมาแล้ว
แล้วตอนนี้ผันตัวเองมาเป็นนักชิม
มีคอนเทนต์อยู่ในช่องยูทูปเหมือนกันค่ะ

และความปังคือมันน่ารับทานทุกเมนูจริง
ถึงขั้นที่เพื่อนซุปตาเนี่ยเอ่ยปากชม
กับอาหารที่หนุ่มธันวาทำให้ทุกคนได้ทานกันเสมอ

นับจำนวนคนเล็กน้อยให้มาชิมฝีมือของเชฟธันวา

คุณเวลาแบบดูหนุ่มเขาทำอาหารแล้วมันดูอบอุ่นหัวใจดีนะ
รู้สึกว่านอกจากฉันจะฝากชีวิตไว้กับเธอได้